เปิดประตูห้องเข้าไปจะเจอชุดชั้นในเยอะแค่ไหน
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาไปขโมยชุดชั้นในตามออเดอร์
เขาบอกมีออเดอร์นะสั่งเข้ามาทางออนไลน์
ปรากฏว่าไปขโมยมากองในห้อง
แล้วก็รอให้ลูกค้าที่ออเดอร์มามารับ

เป็นออเดอร์ทิพย์นะฮะทั้งหมดทั้งมวลมันก็เลยอยู่ในห้อง
ไปดูภาพกันเลยไหมฮะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ก็นี่เข้าไปบุกตรวจเลย
ไปดูซิของกลางมีมากน้อยขนาดไหน

ไหนขอดูหน่อยขอดูข้างในหน่อยมีอะไรบ้างนะครับ
เพราะว่าสิ่งที่จะไปตรวจก็คือไปตรวจพวกชุดชั้นใน
กางเกงในที่ผู้ชายคนนี้ขโมยมา

ตำรวจบอกโอ้โหมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
นี่คือคือแขวนเอาไว้เหมือนกับแบบเป็นราวตักผ้า

แวนไว้เต็มเลยกองก็อีกเยอะนะ
นี่แหละครับตำรวจเข้าตรวจสอบที่ห้องหลังหนึ่งนะฮะ
ในซอยนครเขื่อนขันตำบลบางพึ่งอำเภอพระประแดง

หลังจากที่มีผู้เสียหายเขาแจ้งนะฮะว่า
มีการขโมยชุดชั้นในกางเกงในนะครับ
แล้วก็รู้เบาะแสแล้วว่าคนขโมยก็คือ
นายปิติวุฒิโกมากอายุสี่สิบปี
ซึ่งมีพฤติกรรมลามกอนาจารย์
แล้วก็นำภาพของหญิงสาวโพสต์ลงในโซเชียลนะครับ
อย่างที่บอกไปตรวจค้นบ้านตะลึงฮะ
ชุดชั้นในนับร้อยตัวทั้งแขวนทั้งกองไว้กับพื้นนะครับ
และมีอุปกรณ์ในการเสพยาเสพติดจำนวนหนึ่งด้วยคุณ
โดยนายปิติวุฒิสารภาพแบบนี้ครับ

แล้วก็มีการโพสต์ชุดชั้นในอะไรไปแบบนี้นะครับ
บอกว่ามีขายนะใครอยากได้ชุดชะในใช้แล้ว
เอาไปทำอะไรก็ตามเอาขายให้
ปรากฏว่ามีลูกค้าก็สั่งผ่านทวิตเตอร์
แล้วเขาก็เลยไปขโมยไปขโมยมาเยอะเลย
ปรากฏว่ามาดูอีกทีมาสอบถามอีกทีในทวิตเตอร์นะ
โอ้โหลูกค้าทิพย์ฮะเงียบกริบเลย
ไม่มีใครเอาแค่ดูแค่นั้นเอง

เสื้อในเนี่ยแล้วก็บางคนก็บอกว่า
เฮ้ยถ้าเกิดได้ออเดอร์ตามนี้นะให้ทีนี้นี้ อ๋อ

อ่าแต่พอเสร็จปุ๊บก็ไม่มีใครสั่ง อืม

แล้วก็มีโพสต์เรื่องเรื่องยาอะไรไหม เรื่องยาอะไรนี่ยอม

ทำตามใบสั่งไม่ได้มีเจตนาจะไปโรคจิต
ไปขโมยชุดชั้นในมาใช้มาไว้อะไรเนี่ยนะฮะ

ที่มีที่พักอยู่แถวระแวกนี้นะคุณ

ไปโพสต์พร้อมกับชุดชั้นในของคนอื่น

แล้วก็พิมพ์ข้อความที่ทำให้พวกเธอเสียหาย
ก็แน่นอนเหมือนเอาไปโปรโมทสินค้าไงคุณ

มีใบหน้าผู้หญิงมีชุดชั้นในมีกางเกงในให้พร้อม
อยากได้ไหมอยากได้ชุดของคนนี้ไหมอะไรเนี่ยฮะ

ตอนถ่ายเธอรู้ว่ามีคนแอบถ่าย
แต่เธอไม่คิดว่าจะถูกเอาไปโพสต์แบบนั้น
พอไปเห็นในโลกโซเชียลตกใจเลยนะฮะ

เอามาแจ้งความไว้กับตำรวจ
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งสองข้อหาแก่นายปิติวุฒิ
ก็คือดูหมินทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย

แล้วก็นำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ
หลังจากนี้จะเรียกผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์นะฮะ

กับผู้ต้องหาในภายหลังนะฮะ